คุณผู้ชมฟังทางนี้นะคะใครที่เป็นผู้เหมือนกับว่ารับขึ้นเงินจากสลากินแบ่งรัฐบาล
ในการหลอกคุณหนึ่งในนั้นคือการเอาสลากปลอมมาขึ้นเงิน
นะคะโดนไปเนี่ยตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์แล้ว
แต่ตำรวจไปรวบตัวคนร้ายได้แล้วเดี๋ยวมาแจกแจงให้ฟังนะว่า
เขาใช้วิธีแบบไหนยังไงกันบ้าง รายนี้เนี่ยสูญเงินไปกว่าหนึ่งแสนบาทเลยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกสุรวิทย์ชัยสิทธิ์ผู้กำกับการสพหล่มศักดิ์ค่ะ
นำตัวนายสารวุฒิบุญครั่งวัยยี่สิบสองปีและนายทองอินสมบัติวัยห้าสิบเก้าปี
อุบลราชธานีซึ่งเป็นผู้ต้องหาในการนำลอตเตอรี่ปลอมมาขึ้นเงินรางวัล
กับผู้จำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลและรับซื้อสลากที่ถูกรางวัลที่อำเภอหล่มศักดิ์
ผู้ต้องหาสองคนก่อเหตุบ่ายวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์นะคะเอาลอตเตอรี่ปลอมเนี่ยไปหลอก
ว่าเขาถูกรางวัลที่สี่กับรางวัลที่ห้าได้เงินไปแสนกว่าบาท
ภายหลังเจ้าของร้านเนี่ยมาตรวจสอบดูอ้าวปรากฏเป็นลอตเตอรี่ปลอมนี่
ก็เลยต้องเอาภาพถ่ายแล้วก็คลิปจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งตำรวจ
ตำรวจก็ตามสืบเลยนะคะจนรู้มาว่าคนร้ายเนี่ยหนีไปเช่าห้องพักอยู่ใน
จังหวัดลบบุรีก็นำกำลังไปควบคุมตัวแล้วก็พากลับมาสอบสวนที่สภ.หล่มศักดิ์
ในพื้นที่เกิดเหตุ นายสารวุฒิให้การรับสารภาพ
เขาเล่าแบบนี้ เออจริงแล้วก่อนหน้านี้ผมก็เคยมีประวัติมาเหมือนกัน
ผมเคยถูกจำคุกในคดีนำลอตเตอรี่ปลอมไปหลอกขึ้นเงินรางวัล ทำแบบนี้แล้วเคยติดคุกไปแล้ว
ไม่เข็ดนะคะ เขาบอกว่าทำเหมือนเดิมเขาบอกว่าตอนที่ติดคุกอยู่อะทำเหมือน เดิม
ไปรู้จักเพื่อนคนนึงพอพ้นโทษออกมาอ้าวพ้นโทษแล้วเหมือนกันนี่เจอกันนอกคุก
แต่ไม่ได้ชักชวนไปทำอะไรดีดีกันเลยเขาอ้างบอกว่าพอดีช่วงนี้อะ
โควิดสิบเก้าระบาดเขาตกงานไม่มีงานทำไม่มีรายได้
ก็เลยร่วมมือกับเพื่อนที่เจอกันที่คุกนั่นแหละว่ามาเรามาทำแบบนี้กันเถอะ
เอาลอตเตอรี่ปลอมไปขึ้นรางวัลตัวนายสารวุฒิเนี่ยได้เงินส่วนแบ่งสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ส่วนอีกหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นของเพื่อนเพราะว่าเพื่อนเป็นคนจัดหาสลากปลอมมาให้
วิธีการเป็นแบบนี้ค่ะเขาจะเอาสลากปลอมไปขึ้นเงินรางวัล
จะเลือกเฉพาะรางวัลที่สี่กับรางวัลที่ห้าเพราะเงินเนี่ยมันไม่ได้เป็นจำนวนมาก
ผู้เสียหายจะไม่ค่อยสงสัยและจะไม่ค่อยติดตามเอาเรื่องเหมือนพวกรางวัลใหญ่ๆอย่างรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สอง
เขาเลือกด้วยนะคะเขาเลือกจะก่อเหตุกับเจ้าของร้านที่ค่อนข้างสูงวัย
แล้วก็อยู่ลำพังคนเดียวในช่วงเวลาเย็นหลังธนาคารปิดทำการ
เพราะพอธนาคารปิดแล้วผู้รับซื้อสลากจะไม่สามารถเอาสลากไปตรวจสอบความถูกต้องได้
นี่ไงเขาก็เลือกช่วงเวลาเลือกคนก่อเหตุเลือกแบบนี้เลย
นายสารวุฒิยังรับสารภาพอีกด้วยนะคะว่าเขาไปก่อเหตุลักษณะเดียวกันนี้ในอำเภอศรีเทพ
จังหวัดเพชรชบูรณ์ช่วงเดือนก่อนแล้วก็มีจังหวัดอื่นอีกหลายครั้งเลยค่ะ
ถามว่าทำทำไมเงินที่ได้เอาไปทำอะไร
เขาบอกว่าโควิดระบาดตกงานไม่มีรายได้ใช่ไหมเอาเงินไปหาเลี้ยงชีพเหรอ
เรื่องต้นโดนข้อหาปลอมแปลงเอกสารข้อหาใช้เอกสารปลอมข้อหาช่อโกง
เดี๋ยวจะต้องขยายผลติดตามจับตัวเพื่อนร่วมแก๊งที่เป็นคนปลอมสลากมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ